ใครที่เคยใช้บริการก็จะมีส่วนหนึ่ง
หรือใครเคยใช้บริการซื้อสินค้าออนไลน
ประเด็นนี้ครับคุณผู้ชมล่าสุดนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น
ก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าผู้ที่เดือดร้อน
ที่เคยซื้อคูปองสินค้าโปรโมชั่นส่วนลดของสินค้าบริการต่างๆ
แล้วเว็บไซต์นี้ปิดตัวลงไป
สามารถจะร้องเรียนเรียกร้องความรับผิดชอบได้
นอกจากนี้ครับคนที่เดือดร้อนนั้นเขาก็รวมกลุ่มกัน

เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ครับ

ก็รวมตัวกันผ่านเฟซบุ๊คแฟนเพจนะครับในชื่อ
เพื่อแชร์เรื่องร้องเรียนแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลครับ
โดยพบว่าหลังจากเปิดใช้งานไม่ถึง หนึ่ง วัน
คือพอเปิดเพจนี้ขึ้นมาแล้ว

แล้วตัวเลขของผู้ติดตามก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ส่วนการตรวจสอบเนื้อหานั้นก็พบว่าร้านค้าจำนวนหนึ่ง

ขณะที่สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
หรือว่าสพทอนะครับ
ถึงประเด็นทางกฎหมายและก็แนวทางการดำเนินการ
ถือว่าเป็นสื่อกลางในการโฆษณาสินค้าและบริการเท่านั้น
ดังนั้นธุรกรรมที่เกิดขึ้นผ่านทางเว็บไซต์นี้
ถือเป็นธุรกรรมระหว่างร้านค้ากับผู้บริโภคโดยตรง
ทางร้านค้าไม่สามารถปฏิเสธการใช้คูปองได้
ในขณะที่นางสุรังคณาวายุภาพนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรม
ทางอิเล็กทรอนิกส์ก็พูดเพิ่มเติมนะครับบอกว่าธุรกรรมระหว่างเจ้าของสินค้า
บริการและผู้บริโภค ถือว่าเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ตามกฎหมายแล้ว
เพื่อเรียกเงินค่าสินค้าหรือบริการคืนโดยเร็วที่สุด
นอกจากนี้ครับก็ยังสามารถไปแจ้งที่ธนาคารเจ้าของบัตรเครดิต
โดยทางสพทอนะครับจะมีการประสานทำงานร่วมกันกับสคบ.

หรือสายด่วนสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค หมายเลข หนึ่งหนึ่งหกหก
เราพูดคุยกันต่อเนื่องนะครับถึงแนวทางในการเยียวยาการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน
เว็บไซต์ปิดตัวลงปิดกิจการในแถบอาเซียนทั้งหมดนี้
จะทำอย่างไรเราพูดคุยกันกับเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
หรือว่าเลขาธิการสคบนะครับคุณอำพลวงศิริครับสวัสดีครับท่านครับ

ท่านครับณขณะนี้เองเนี่ยสคบมีตัวเลขผู้ที่เดือดร้อน
ครับตอนนี้ยังไม่มีผู้มาร้องเรียนเลยนะครับนะฮะ
เพียงแต่ว่าบริษัทนี้เคยได้ ตั้งแต่จดทะเบียนมาเนี่ยนะครับ
ก็มีเคยมีปัญหานะครับที่มีผู้บริโภคมาร้องเรียนกับสคบ.
เนี่ยที่ผ่านมานั้นสามสิบเจ็ดรายด้วยกันสามสิบเจ็ดเรื่อง
แต่ก็เป็นเรื่องที่สคบสามารถดำเนินการอ่า
เจรจาให้กับผู้บริโภคสำเร็จ จบหมดแล้วทั้งสามสิบเจ็ดรายนะครับ
ส่วนใหญ่ สามสิบเจ็ดเรื่องเป็นเรื่องไหนครับ ท่าน แต่กรณี ที่เป็นเรื่องใหม่นี้

เรื่องที่ผ่านมาที่เคยมาร้องเรียนเป็นเรื่องประเภทไหนเป็นหลักครับท่าน
ก็เป็นเรื่องส่วนใหญ่ก็คือซื้อสินค้าแล้วไม่ได้รับสินค้า
หรือสินค้ามาช้าหรือว่าสินค้าชำรุดบกพร่อง
หรือว่าการ คูปองบริการอย่างนี้นะครับ
เมื่อไปใช้บริการตามคูปองแล้วก็ไม่ได้รับ ดำเนินการ

ซึ่งทางสคบก็ได้เชิญ ผู้มีอำนาจของบริษัทนั้นมาเจรจา
แล้วก็มีการชดใช้เยียวยาให้กับผู้บริโภค
จนเป็นที่พอใจก็ยุติเรื่องไปตั้งสามสิบเจ็ดเรื่องแล้วนะครับ
แต่เรื่องใหม่ที่เพิ่งเป็นข่าวอยู่ปัจจุบัน
ที่ว่ามีการปิดตัวของบริษัทเนี่ยนะครับประชาชนยังไม่ได้ มีมาร้อง
ที่สคบนะครับแต่ทางสคบเองก็ได้รีบดำเนินการในเรื่องนี้แล้วนะครับ
นั่นก็คือ หลังจากหลังจากทราบปัญหาจากสื่อทั้งหลายเนี่ยนะครับ
เราก็ได้รีบดำเนินการเนี่ยมีหนังสือนะครับแจ้งไปยังบริษัทนะ
เอสโก้เนี่ยนะครับให้มาชี้แจงนะครับให้มาชี้แจงที่สคบนะครับนะ
แล้วก็แนวทางที่จะแก้ปัญหาของบริษัทรวมทั้งการที่จะชดเชยความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นแก่ผู้บริโภคเนี่ย
ให้ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับนะฮะ
ซึ่งเราได้มีหนังสือแจ้งไปยังบริษัทแล้วนะครับ และขณะเดียวกันเนี่ยเรา
คบเองก็ได้ตรวจสอบบริษัทด้วยนะครับว่าการที่บริษัทเอ็น
นี้ประกาศกิจการลงเนี่ย ผู้บริโภคที่ซื้อสินค้าหรือบริการ
กับบริษัทไม่ได้รับสินค้าหรือไม่สามารถใช้บริการ หรืออาจจะเกิดความเสียหาย
ในกรณีอื่นที่เกี่ยวกับการไปใช้บริการของบริษัทนะครับ
ไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงเนี่ยนะครับประชาชนเนี่ยอ่า
ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยและเกิดความเสียหายต่างนั้น
ถ้ามีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพฤติการของบริษัทที่อาจเข้ารักษณะเป็นการ
หลอกลวงผู้อื่นนะครับโดยที่แสดงข้อความอันเป็นเท็จ
หรืออาจจะปกปิดข้อความจริงที่ควรจะบอกแจ้งให้กับประชาชน
ทราบทั้งนี้เพื่อให้ได้ไปซึ่งทรัพย์สินและ

พฤติกรรมเช่นนี้นี่เข้าข่ายความผิดฐานช่อกงประชาชน
เพราะฉะนั้นเราก็ให้ประชาชนสามารถฟ้องร้อง
ดำเนินการตามกฎหมายในกรณีอาญาได้หรือ
นะครับ เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้นี่เองเนี่ย ท่านครับ
ก็เป็นฐานที่ทำให้ทางสคบเนี่ยได้มีหนังสือ

เพื่อจะให้ปปงได้ตรวจสอบ
ตามกฎหมายของปปง.
ในเรื่องของการทำธุรกรรมของบริษัทนี้
บ้างมีเงินเข้าเงินออกอย่างไรนะครับ
จากทางแบงค์จะมีการระงับการทำธุรกรรมแล้วนะครับ
ตรวจสอบตัวการทำธุรกรรม

แล้วส่งเรื่องไปสคบอีกตกลงขั้นตอนยังไงฮะ
เพื่อจะให้เร็วขึ้นนะครับ
ให้ประชาชนที่รับความเสียหายนะครับ
แจ้งมาที่สคบหรือร้องมาที่สคบได้เลยนะครับ

ก็คือหนึ่งนะฮะถ้าท่านอยู่ในต่างจังหวัด
เพราะท่านแจ้งท่านเดินทางไปแจ้งที่
ศูนย์ดำรงธรรมสำนักงาน
จังหวัดที่สารกลางจังหวัดทุกจังหวัด
จะมีเจ้าหน้าที่สคบอยู่สองท่าน

ที่ส่วนกลางก็เดินทางมา

แล้วก็มาที่ศูนย์ราชการอาคารบีชั้น
ต้องนำหลักฐานอะไรไปด้วยไหมครับ สคบอยู่นะครับ

ในการไปร้องเรียนกับสคบ หลักฐานนะครับ

ที่ว่าได้ทำข้อตกลงหรือเป็นสัญญา
หรือว่าหลักฐานการส่งเงิน
ให้กับทางบริษัทอะไรที่มีอยู่ทั้งหมด
นะครับแต่ให้จำติดตัวมาด้วยนะครับ
เพื่อเราจะได้รวบรวมความเสียหายที่เกิดขึ้น

เพื่อทางสคบจะได้ดำเนินการตามกฎหมายในขั้นตอน

ก็จะเรียกผู้มีอำนาจของบริษัท
นั้นมาไกลเกลี่ยก่อนว่าจะชดใช้ค่าเสียหาย

เพื่อให้ดำเนินการได้ทันท่วงทีกับความเสียหาย
จะชดเชยเยียวยาได้

ก็คือเป็นโจทก์ฟ้องแทนผู้บริโภค ทั้งหมดเลยในใน ในในเรื่องเดียวกันนะครับในเคสเดียวกัน
ทั้งหมดแต่ว่ามีหลายเจ้าทั้งหมดเนี่ยเรา
นะครับ ก็เลย ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมาท่านครับ ขออนุญาต
ได้ครับ ด้วยเวลาจำกัดขออีกนิดหนึ่งครับ

มองของสพทอบอกว่าเป็นกรณีที่ร้านค้าถือว่าดีลกับ
ผู้บริโภคโดยตรงแล้ว ร้านค้าจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
ของ พระราชบัญญัติคุ้มครอง ผู้บริโภคอยู่นะฮะแต่ว่าใน
ก็คือทางออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราสามารถดำเนินการกับเขาได้ตามกฎหมาย
คือเอาเอกสารหลักฐานไปปรึกษาสคบได้ความชัดเจนมากที่สุด

ดำเนินการยากไหมครับช้าไหมครับ
แล้วจะเกิดกรณีแบบนี้อีกกับเว็บไซต์อื่น ๆ ที่คล้าย ๆ กัน

เป็นชาวต่างชาติต่างด้าวนั้นจำนวนหุ้นนั้นมีอยู่

เพราะฉะนั้นคนไทยสองคนนะที่ต้องรับผิดชอบก็คือ
ก็ถือว่าคนไทยนั้นต้องรับผิดชอบ
เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นหุ้นส่วนของคนไทย
นั้นยังอยู่ในประเทศไทยนะครับ
เราต้องมาดำเนินการกับหุ้นส่วนที่เป็นของคนไทย
เป็นหุ้นส่วน ข้างมากอยู่แล้วนะครับนะครับ
เพราะฉะนั้นคงไม่มีปัญหาในเรื่องนี้นะครับนะครับ ครับ

ต้องจับตามองใกล้ชิดสคบพร้อมให้คำปรึกษาตลอดนะครับท่าน

เวลามีจำกัดครับ มีโอกาสพูดคุยกันใหม่ครับท่านครับ
สวัสดีครับครับผมครับครับสวัสดีครับผมครับ